ย่องเบานะฮะไปงัดของในหอพักห้าห้องรวดเลย

แต่ว่ากล้องวงจรปิดนั้นสามารถจับภาพเอาไว้ได้ครับ
กลางวันนะฮะนี่เป็นอาคารหอพักนะครับ
ก็ต้องบอกว่าโจรรายนี้เขาก็มืออาชีพนะเพราะว่าเขาย่องขึ้นไป
แล้วก็ใช้ครีมงัดห้องรวดเดียวห้าห้องเลย

แต่ถ้ามืออาชีพจริงเขาต้องรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่
กล้องอยู่บนหัวเลยทำไมถึงไม่สังเกตดู
ทีนี้ห้องพักนี้อยู่ใกล้กับวัดพระญาติหมู่ห้าตำบลไผ่ลิง
อำเภอพระนครศรีอายุทยาถึงจะมืออาชีพ
แต่ก็แพ้ภัยตนเองก็มีกล้องอยู่นะฮะ
ห้องพักอยู่ที่ชั้นสามก็ถูกงัดประตูเข้าไป
ตอนแรกล็อกด้วยกุญแจก็ถูกแงะเข้าไป
ห้องคือห้องที่สามศูนย์สี่ขโมยกระปุกออมสินนะ
ก็เอานาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือนก็เอามูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ห้องสามศูนย์ห้าเขาฉกพระเครื่องเก่าหลายองค์ไปได้
มีสร้อยของเจ้าของวางไว้บนหิ้งพระ
มีพระเครื่องชุดนี้ประเมินมูลค่าไม่ได้
มีพระเครื่องอยู่นะครับถ้าในภาพเห็นก็จะรู้ว่าโอ้ โห ใช่ ก็ไม่
ค่อนข้างที่จะราคาเยอะทีเดียวนะครับ
ห้องสามศูนย์หกเขาฉกแหวนทองคำครึ่งสลึงหนึ่งวง
ราคาประมาณ สามพัน อีกห้องคือห้อง สามศูนย์เจ็ด งัดเข้าไปได้แต่ว่าห้องนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรนะฮะก็ มีแต่เสื้อผ้านะฮะแล้วก็ยังงัดห้องสองศูนย์สามด้วยชั้นสองนะเป็นห้องสุดท้าย ก็ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไป ค่ะ
ทุกห้องเนี่ยคนร้ายเข้าไปเนี่ยมรื้อข้าวของกระจัดกระจายหมดเลยแล้วก็กุญแจกับสายยูก็พังทุกห้องหมดเลยห้าห้องนะฮะ
ตนเองออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะเลิกเข้ามาห้องพักพบว่าประตูเนี่ยมันถูกงัดไปแล้ว
พอไปดูในห้องก็ตกใจสิฮะข้าวของถูกมรื้อค้นหมดเลย
และพบว่ามีเพื่อนห้องทั้งหมดใกล้กัน

สำหรับลักษณะของนักย่องเบารายนี้ตามที่ปรากฏในคลิปนะคุณผู้ชม
ก็เกิดกลางวันชายคนนี้อายุสักประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
แต่งกายสวมเสื้อยืดคอกลมสีดำกางเกงขาสั้น
แล้วเขาก็มีผ้าขนหนูสีขาวเนี่ยเอามาพยายามจะปิดบังใบหน้า
แต่มันก็ไม่ทันแหละเพราะกล้องก็จับเอาไว้ได้
ขึ้นไปที่ชั้นสามสำรวจกุญแจตามห้องต่างก่อน
เพราะว่ารู้ห้องไหนที่ใช้กุญแจแบบเล็กหน่อยมันงัดได้ง่ายไง
ก็ใช้ครีมตัดออกไปเลยแล้วก็บิดกุญแจเข้าไป
แล้วก็ไปรื้อค้นของอย่างใจเย็น
เขาใช้เวลาในการก่อเหตุทั้งห้าห้องนี้นะคุณ๒๕นาที
ทรัพย์สินไปพอสมควรนะฮะแต่ว่าพฤติกรรมต่างก็กล้องเนี่ยจับเอาไว้ได้แบบนี้
ใครอยู่หอพักก็ต้องระวังนะต้องเอากุญแจที่มันแบบใหญ่หน่อย